ตากข้าวเอาไว้แบบนี้เนี่ยฉันว่าต้องเก็บแล้วนะ
ยังไงก็รีบเก็บแล้วกันนะไม่ได้จริงเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานส
อากาศได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานในช่วงต้นสัปดาห

แต่ช่วงนี้ฝนไม่ยอมหยุดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนนะคะ
พายุฤดูร้อนฉบับล่าสุดเมื่อตีห้าที่ผ่านมาออกมาแล้วว่า
หลายพื้นที่ของประเทศไทยต้องเฝ้าระมัดระวัง
เพราะว่ามีฝนตกหลายพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ
เราจะเห็นกลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมประปรายกระจายทั่วประเทศไทยเลย
กลุ่มเมฆที่ว่าดูจากโมเดลสีตรงนี้แล้วนะคะ

พื้นที่ไหนเมฆหนาโอกาสเกิดฝนเยอะ
ก็จะเป็นเข้มจัดจนไปถึงสีส้มสีแดงนั่นเองนะคะ
ซึ่งถ้าดูให้ชัดเจนแล้วก็วิเคราะห์จากแผนที่อากาศ
ก็คือแผนที่ภาพนี้นะคะที่เห็นว่ามีรูปตัวแอล
ตัวแอลนี่คือยอมความกดอากาศต่ำหรือว่ามวลอากาศร้อน
ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านตะวันตกของประเทศไทย
ขณะเดียวกันนะคะเห็นเส้นพันสิบสองนั้นไหมคะเส้นพันสิบสองนั่นหมายถึงเส้นที่ค่อนข้างที่จะมีความร้อนและมีความชื้น
เย็นเย็นนิดนิดนะคะพอเย็นนิดมาเจอกันหน่อยมีลมใต้มาปะทะก็แน่นอนล่ะค่ะ
เกิดเป็นพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองลูกเห็บก็จะมีโอกาสตกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
พื้นที่เนี่ยบ้างดูจากโมเดลจำลองนี้เลยนะคะนับตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าแบบนี้ฝนไล่มาจากทางภาคใต้นะคะ
ก็คือฝั่งอ่าวไทยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะเคลื่อนขึ้นไปทางตอนบนของประเทศ
ก็คือกินพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือแทบจะทุกจังหวัดบางพื้นที่ตกหนักนะคะ
บางช่วงเวลาโดยเฉพาะนับตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปแล้วเนี่ยภาคกลางจะเริ่มเยอะขึ้น
แล้วก็ไปถึงช่วงค่ำช่วงเย็นก็จะไปแถบจังหวัดเชียงใหม่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงรายนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยกรมอุตุเตือนห้าสิบสี่จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะคะ
ยังไงเฝ้าระวัดระวังแล้วก็เตรียมการรับมือให้ดีและฝนเนี่ยจะตกกระจายแบบนี้
สลับหนักเบาไปตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนจนถึงช่วงสงกรานกันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ค่ะบริเวณฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งตะวันตก
ก็ยังคงมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะคะชาวเรือก็สามารถเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังการท่องเที่ยวก็ยังคงทำได้
แต่ว่าถ้าฝนตกฟ้าร้องก็ขอให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยจะดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะแม้ว่าฝนจะตกลงมาอย่างหนัก
แต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการออกเดินบินทบาทของพระค่ะ พายุฤดูร้อนมาตามนัดเลยนะคะ
ฝนตกโปรยปลายตั้งแต่เช้ามืดค่ะซึ่งสายฝนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์ที่วัดเขื่อนขันนะคะ
ท่านก็ออกเดินบินทบาทตามปกติท่ามกลางสายฝนแล้วก็มีร่มคันใหญ่แบบนี้นะคะ
ก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่แต่ถือว่าก็ต้องปรับตัวกันไปตามสถานการณ์นะคะ
เรียกว่าจะต้องเดินเท้ากลางร่มเข็นรถเข็นกันไปแบบนี้
ส่วนชาวบ้านเองก็กางร่มออกมารอใส่บาทด้วยจิตศรัทธาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ต้องปรับตัวกันไปล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าถ้าหากท่านหรือว่าใครก็ตามเดินท่ามกลางฝนแบบนี้ระวังอันตรายรวมไปถึงฟ้าผ่าด้วย
โดยเฉพาะถ้ากางร่มแล้วมีสายล่อฟ้าแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกหลายพื้นที่ค่ะแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนจัดนะคะบางพื้นที่อุณหภูมิสูงทะลุสี่สิบองศาอย่างที่นี่ก็สามสิบเก้าองศาเซลเซียสเลยล่ะค่ะ
ร่วงหล่นชาวบ้านเกษตรกรก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขโดยการรีบเก็บผลผลิตก่อนกำหนดแล้วนำมาขายในราคาถูกดีกว่าจะยอม
เรียกได้ว่าร้อนจัดก็เกิดผลฝนหนักก็เกิดผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรในช่วงของการทำนา
หรือว่าในช่วงของการทำพืชผลการเกษตรหน้าร้อน
ต้องปรับตัวกันเยอะนะคะคุณผู้ชม

วันนี้เตือนค่ะหลายพื้นที่ฝนจะตกลมจะแรง

ก็จะมีครึ้มมาตลอดทั้งวันเหมือนกันนะคะ

ดิฉันต้องไปเก็บข้าวเหมือนกัน

เอาช่วยกันแล้วเนี่ยมามาเมฆมา